ไปดูเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะคะ
เมื่อแรปเปอร์หนุ่มไฮโซป๊อกพัสรสกรนะคะ
พัสรกรค่ะสามีของดาราสาวมากกี้ราศีเนี่ยนะคะ
ออกมาโพสต์มาเล่าผ่านทางเฟซบุ๊กผ่านทางช่อง ยูทูบ
ว่าเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต
ต้องผ่าตัดด่วนเอาเนื้องอกขนาดเท่าลูกเทนนิสนะคะ
ออกจาก สมอง อ๋อใหญ่มากนะคะ ใหญ่นะอืม
ไปชมคลิปที่ทั้งสองเนี่ยเล่าถึงวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับผมเองเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องที่ช็อกมากสำหรับตัวผมเอง
แล้วก็มากกี้แล้วก็ครอบครัวของเรา
ไม่เคยนึกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเร็วขนาดนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยเกิดขึ้นกับเรา
ริง ๆ นั่นก็คือเจอเอ่อก้อนเนื้องอกในสมองของผม

หมอเนี่ยได้ทำการผ่าตัด
ปองเนี่ยที่ตอนแรกวิเคราะห์กันไว้ไซส์จริง ๆ คือเกือบเท่าลูกเทนนิส ถึงว่า
เหมือนกันครับ ผมไม่คิดอะไรแล้วตอนนั้น
ผมอยากจะบอกว่าผมคิดแค่
ว่านี่น่าจะเป็นเหมือน Final Signal ที่มาบอก

วิธีการใช้ชีวิตของผมแล้ว ผมก็เลยมาคิดว่าณตอนนั้นก็คือผมอยาก ได้
กาสอีกสักครั้งหนึ่งให้ผมได้มีชีวิตอยู่กับครอบครัวของผม ผมรู้แล้วว่าผมต้องให้ค่ากับอะไร นั่นก็คือ มีชีวิตให้ได้

ทั้งสองคนมาเล่าถึงวิกฤตชีวิตในครั้งนี้

ป๊อกพัศรกรค่ะจิราธิวัฒน์
ประธานกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัล ออกมาเล่าอาการป่วยที่เกิดขึ้น
ว่าอาการเนี่ยเริ่มจากหูอื้อคล้ายเป็นความดันไปหาหมอตอนแรกไม่พบความผิดปกติ
แต่อาการก็เริ่มหนักขึ้นเริ่มปวดท้ายทอยปวดขมับปวดทุกอย่างพร้อมกันไปหมด
ถึงขนาดรู้สึกว่าจะล้มต้องหาอะไรมาจับตลอดเวลา
จึงตัดสินใจไปหาหมอทางด้านสมองค่ะแล้วก็เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดในชีวิต
ก็คือก้อนเนื้องอกในสมอง หลังจากเจอเนื้องอกแล้วหมอก็แนะนำให้ผ่าออกโดยเร็วที่สุด
โดยการผ่าเปิดกะโหลกไม่ใช่แค่ส่องกล้องผ่านะคะ
ตามที่คุณป๊อกได้เล่าไปเมื่อสักครู่แต่ปรากฏขนาดจริงหลังการผ่าตัด
พบเนื้องอกก้อนใหญ่ขนาดเกือบเท่าลูกเทนนิสค่ะ คุณป๊อกภัสรกรเนี่ย
เล่าความรู้สึกตอนนั้นบอกว่ากลัวมากๆค่ะเพราะเคยมีญาติผ่าตัดเกี่ยวกับสมอง
แล้วไม่ได้ฟื้นกลับมาจึงกลัวว่าเขาเองจะเป็นอย่างนั้นด้วย
เพราะยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ สิ่งที่ลอยเข้ามาตอนนั้นคือหน้าลูกและครอบครัว
รู้สึกเป็นห่วงมากแต่เมื่อผ่าตัดออกมาแล้วผลตรวจชิ้นเนื้อไม่ใช่เนื้อร้าย
และเป็นเนื้องอกชนิดที่อันตรายน้อยที่สุด มักจะเกิดกับเด็กมากกว่าผู้ใหญ่
แม้แต่คุณหมอเองยังบอกว่าไม่รู้โชคดีขนาดนี้ได้ยังไงไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เพราะจากการผ่าตัดทั้งหมดรางวัลมาออกตรงนี้หมดแล้ว
คือทุกอย่างที่คิดว่าจะเป็นหรือแม้กระทั่งที่หมอสันนิษฐานว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึงสองปี
มันก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ
คุณป๊อกภัสรกรทิ้งท้ายเอาไว้นะคะที่ผ่านมาไม่เคยคิดเลยว่าวัยเพียงสามสิบห้าปีก็มีสิทธิ์ที่จะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
จึงทำให้มองเห็นอะไรหลายอย่าง
และรู้แล้วนะคะว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ อืมเนี่ย
คนที่มีประสบการณ์เฉียดตายอะค่ะคือมันจะทำให้คิดอะไรได้นะ
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนการใช้ชีวิตไปเลยนะคะ